My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจออมโหลดแล้ว

รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

ที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

พอแล้วพอแล้วนะกาว
คือจริงแล้วต้องบอกว่าหน้าที่นี้จะไม่เกิดขึ้นเลย
ถ้าเกิดว่าน้องสาวของเรามาทำงาน

คุณแม่เอางี้มาเรื่องนี้เดี๋ยวเราต้องคุยกันหลังไมค
เพราะว่าเดี๋ยวคุณน้องเขารู้แล้วเขาจะเสียใจ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า

กระเป๋าเนี่ยก็ทำไมไม่วางไว้ที่ห้องแต่งตัวเอามาทำไม

คุณแม่เนี่ยนะเรื่องอีเวนต์เนี่ยแน่นเลย
เห็นไหมเห็นไหมคุณแม่งานเยอะใช่ไหมล่ะ
ไม่คนอื่นงานเยอะแล้วคุณแม่ชอบไปดูงานอีเวนต์เขา

เขาเพื่อนสนิทคุณแม่เนี่ยนะงานอีเวนต์แน่นเป็นพิธีกงพิธีกร
คุณแม่ก็ต้องซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปให้กำลังใจเพื่อน
นั่งมอเตอร์ไซค์ไปปุ๊บเนี่ยนะลูก
นี่ไง โห มันพลาดไม่ได้ อันนี้ค่ะ item เด็ดของคุณแม่เลย เวลานั่งมอเตอร์ไซค์คุณลูกค่ะโอ้ยควันรถอะไรนะมันโปร่งใส่หัวคุณแม่เหม็นมากแม่ก็ใส่นี่ครอบเอาไว้ เข้าร้านนะลูกค้าลูก ยังไงคะ อะไรอะ แม่
รู้ไหมเวลาที่เข้าไปร้านปิ้งย่างนะชาบูสุกี้อะไรเหม็นๆคุณแม่ก็ครอบเอาไว้ นั่นคุณ
ไม่งั้นมันเหม็นมากเลยนะกาวแล้วกลิ่นมันจะติดแล้วแบบเวลาพี่เอเข้ามา

ยงปิ้งย่าง ลูกชงลูกชิ้นย่างอะไรอย่างเงี้ยหัวเหม็น Yeah. กลาง วันนะสาวๆออฟฟิศเนี่ยบางทีนะเพื่อนๆชวนกันไปทานส้มตำใช่ไหม เขาก็มีไก่ย่งไก่ย่างรมควันเข้าไปโอ้โห กลิ่นติด หัวเต็มเลย เข้า ที่ประชุมปุ๊บกลิ่นก็กระจายทั่วห้องอับอายเหลือเกิน อืม ค่ะ เป็น ไงล่ะ ก็นั่น ดิ เออใช่แต่ว่าตัวเหม็นนี่มันมีน้ำหอมตัวฉีด ใช่ไหม่ แล้วผมเหม็นพูดเลยมันก็ต้องมี น้ำหอมสำหรับผม ใช โอ้ แต่เอาน้ำหอมตัวมาฉีดผมไม่ได้นะผมมันจะ แห้ง ไม่

มันเปียกเยิ้มหรือเปล่า ไม่มันเรื่องความมันความหอมละมุนเนี่ยนะเลิศมากๆเพราะกาวก็เป็นคนหนังศีรษะมันผมมันเหมือนกันใช้ตัวนี้นี่ดีมากๆไม่ไม่ได้ทำให้ผมเรามันขึ้นด้วยคุณผู้ชมป้าพิมพ์ต้องถามป้าพิมพ์เพราะอะไรรู้ไหมเพราะป้าพิมพ์เขาทดสอบให้คุณผู้ชมแล้วก็เราได้ดูกันเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะยกเวทีนี้ให้ป้าพิมพ์ป้าพิมพ์ลองดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง อะน้องพิมพ์เราฝากด้วยนะ
ตัวนี้เหมาะแน่นอนค่ะ และเดี๋ยวเรามาทดสอบเนื้อกันนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร เพราะว่าตามสิ่งที่เขาบรรยายมาเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นโลชั่นนะคะ
ทดสอบกลิ่นนิดนึงนะคะ หอมสดชื่นมากๆเลยนะคะ จริงๆ คือแบบว่าเป็นกลิ่นผลไม้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผสมผสานกันมากำลังพอดีนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนที่ยังไม่เคยลอง ถ้าเกิดว่าได้ลองดมกลิ่นนี้จะต้องติดใจแน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับเนื้อของเขาเนี่ยนะคะ จากที่คุณเห็นเมื่อสักครู่นี้
ฝาของเขานะคะจะเป็นลักษณะแบบขวดฟอกกี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่สเปรย์มาแล้วเนี่ยนะคะ จะเป็นละอองน้ำที่ละเอียดนะคะ แล้วก็ลงอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราสเปรย์เนี่ยจะไม่กระจุกเป็นเฉพาะบางช่อของเส้นผมเท่านั้นนะคะ จะเรียกว่ากระจายตัวลงไปได้เป็นอย่างดี
แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นเนื้อโลชั่นค่ะ จะเป็นเหมือนน้ำใสแบบนี้นะคะ นี่ อ่า
ก็จะทำให้เราไม่รู้สึกว่าหนักผมนะคะหรือว่าทำให้เกิดความมันบนเส้นผมของเราค่ะ
เอาละค่ะหลังจากที่ทดสอบกันที่หลังมือแล้วนะคะก็ถึงเวลาที่จะต้องลองสเปรย์ลงบนเส้นผมกันบ้างนะคะ
โดยที่พิมจะสเปรย์ลงบนเส้นผมด้านซ้ายของศีรษะของพิมก่อนเลยนะ
แล้วมาดูซิว่ากลิ่นนี้จะติดอยู่ได้นานมากน้อยแค่ไหนนะคะหรือว่าจะจางไปรวดเร็วแค่ไหนค่ะ
ก็สเปรย์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ได้รู้สึกว่าเส้นผมของพิมเปียกจนเกินพอดีนะคะ
คือบางทีเราเซ็ตทรงมาแล้วอะเนาะถ้าเกิดว่าเจอสเปรย์ที่เป็นลักษณะน้ำๆหรือเป็นโลชั่น
ถ้าเปียกเกินไปเนี่ยก็จะทำให้ผมเราที่จัดมาเนี่ยเสียทรงได้นะคะ
ตรงนี้พิมรู้สึกว่าไม่ได้เปียกมากแล้วก็พอหลังจากผ่านไปแค่นี้ค่ะ
พิมแค่เอามือสางนิดนึงเนี่ยนะคะเพื่อให้กลิ่นของเขาเนี่ยกระจายทั่วกัน
เท่านี้นะคะก็แห้งแล้วก็ซึมเรียกว่าลงไปบำรุงแล้วก็ปรับกลิ่นของเส้นผมของเรานะคะ
ที่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์อยู่เนี่ยให้หายไปแล้วด้วยนะคะ
พิมจะลองสะบัดศีรษะดูนะคะ ดูซิว่าเมื่อเส้นผมมีการขยับเคลื่อนไหวแล้วเนี่ย
กลิ่นจะเป็นอย่างไรบ้างแล้วตัวพิมเองสามารถรับรู้ได้ถึงกลิ่นหรือเปล่าค่ะ
หลังจากที่พิมลองสะบัดผมดูแล้วนะคะ พิมจะได้กลิ่นเพียงแค่อ่อนๆเท่านั้นเองนะคะ
ไม่ได้เป็นกลิ่นที่หอมแรงแต่อย่างใดเวลาที่คุณทดสอบลงที่หลังมือเนี่ยเนื่องจากว่าเราลงบนผิวเนาะ
เราก็ดมอย่างใกล้ชิดแบบนี้นะคะก็จะให้กลิ่นที่ค่อนข้างชัดเจนนิดนึง
แต่ถ้าเกิดสเปรย์ที่ผมเพียงแค่สัก สามถึงสี่ ครั้งเนี่ยนะคะ แล้วจับนะคะสางให้เข้ากับเส้นผมไปแล้วเนี่ย
หลังจากนั้นก็จะมีกลิ่นอ่อนบางเท่านั้นค่ะจะไม่ถึงกับฉุนนะคะไม่ต้องกังวลใจค่ะ
ดีจังเลยปิดได้ทุกอย่างคุณแม่ชอบมากปิดได้ทั้งผมยุ่งปิดได้ทั้งผมแห้งแตกปลายเสียอย่างเดียว
ไม่ปิดผมขาวให้คุณแม่ดูสิขึ้น
แม่ผมขาวเนี่ยมันอยู่ที่อายุเปล่า
อย่าไปกังวลเรื่องเรื่องสีผมเอาเป็นเรื่องของกลิ่นของผมดีกว่าเนอะ

อยากดูอีกขวดนึงแล้วนะว่าจะเป็นยังไงแต่เห็นบอกว่าขวดนี้นะคะเป็นน้ำหอมผมที่ปรุงแต่งกลิ่นขึ้นมาอย่างพิถีพิถันเลยทีเดียว
เดี๋ยวเราไปพักกันสักแป๊บนึงดีกว่า
เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามต่อว่าตัวนี้จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ค่ะ